เขาบอกว่ามันคือความลับ
ความลับของแมว
กแมวเธอมาแล้วฉันหนีก่อนนะฉัน

ฉันนะ มันเรียกผมว่าไอ้ส้มด้วย
ก็ฉันยังไม่รู้จักเธอเลยนี่

ไปหน่อยเลย มนุษย์แบบเธอใจร้ายชอบทุบตีแม่ เอ๋
อย่าไปสนใจที่ลูกฉันพูดเลยนะ

อย่าเปิดเผยตัวต่อหน้ามนุษย์ไม่

แต่เป็นเป็นประธานบริษัท เออ ผมก็นั่ง ใช่ไหม

ริงแล้วผมก็พอจะจับใจ
ความได้ว่าอ๋อ เป็นความลับของแมว ใช่
พวกเราไม่ใช่เป็นแค่แมว แต่เราคือแต่ว่า

แต่คุณเป็น คุณเป็น คือ ผมผมนั่นคือ อย่าให้ผมพูด

เร็วพูดมา คุณคือ อย่าให้ผมพูดสิ ไว้ตองไม่
เอาสิ มันจะปีใหม่แล้วตอง คุณคือ พวกเธอเป็นใคร

ท่านแล้วก็เดี๋ยวปิ้วไปไกลเลย

คุณคือ อย่าให้ผมพูด
ขอบคุณคลิปก่อน
ขอบคุณคลิปน่ารักด้วยนะคะ
จากคนที่มีชื่อว่าเจนจุ๊บใจนะคะ

ความสามารถมากเลยอะ

สปอร์ตอะไรที่ไทยรัฐทีวีไหม

เนี่ยผมนั่นก็คือ อุ้ยพูดไม่ได้
พูดพูดแล้วเดี๋ยวปิ๋ว คุณพูด
ได้ขออีกทีขออีกทีเร็ว คือ ลูกจ้าง ที่แท้แล้วผมนั่นคือ